ส่วนข่าวนี้มีแต่คำว่าบาปค่ะบาปที่หนึ่งคือมีผู้ชายคนหนึ่งบุกไปแทงพระถึงกุฏิมรณภาพ
บาปที่สองคือผู้ชายคนนี้บอกว่าพระไปทำคุณสัยใส่เมียเขาแย่งเมียเขาไป ถ้าเป็นเรื่องจริงที่เขากล่าวอ้างนะ
บาปที่สามคือเขาบอกว่าตอนพระยังไม่ตายเนี่ยพูดกับเขาว่าดูดวงแม่นไม่แม่นเมียมึงก็มาหากูแล้วกัน
โอ้โหอ้าวเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าบาปไหนเกิดขึ้นจริงบ้างแต่ที่แน่บาปแรกเกิดขึ้นแล้ว
พระมรณภาพคากุฏินะคะสภาพคือโดนแทงเข้าไปที่หน้าอกแล้วก็ที่หน้าท้องค่ะ
หนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ตำรวจสภเคียนซานะคะ ลงพื้นที่ที่พำนักสงฆ์ข้างริมอ่างเก็บน้ำสาธารณะ
ในอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังได้รับแจ้งมาว่ามีพระถูกฆ่ามรณภาพ
ไปถึงเนี่ยตรงจุดเกิดเหตุเป็นเพลิงสร้างกั้นด้วยสังกษี
มีจีวรพระตากอยู่มีผ้าอาบน้ำฝนเปื้อนเลือดในที่พักมีร่องรอยการต่อสู้
ข้างที่พักพบศพพระพักดีภูริปัญโยหรือว่าพระบ่าวัยห้าสิบห้าปี
สภาพศพถูกแทงที่หน้าอกหนึ่งแผลหน้าท้องอีกสองแผลเสียชีวิต
มรณภาพอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ ข้างกันมีมือถือสีน้ำเงินตกอยู่ค่ะ
ตรวจสอบแล้วนี่นี่มือถือเครื่องนี้
ตรวจสอบแล้วไม่ใช่ของพระค่ะของคนร้าย
ตรวจสอบดูเขาบอกเป็นของนายสิทธิศักดิ์เพชระหรือว่านายเหน่ง
เราก็ส่งพี่เคี่ยววิมลวันลงไปตรวจสอบเรื่องนี้เลยนะคะ ไปไล่ดูตั้งแต่วงจรปิดในวัดเลย
วัดในปราบค่ะวงจรปิดเวลาบ่ายสามโมงยี่สิบสี่นาที
เป็นภาพที่พระบ่าวที่มรณภาพอะค่ะกับนายอุทิศญาติของพระบ่าว
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในวัดเพื่อมารักษาอาการคันตามร่างกาย
อยู่ในวัดประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนจะกลับออกไป
หกโมงสิบห้านาทีนายสมยศหรือในอุ้ยได้ยินเสียงร้องของพระบ่าว
ก็ตอนแรกจะเดินไปดูแต่สุดท้ายแล้วก็เดินกลับมาตอนหกโมงสิบเจ็ดนาทีนะคะ
เดินไปได้แค่สองนาทีหกโมงห้าสิบนาที
วงจรปิดจับภาพช่วงที่ในเหน่งขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากวัดที่เกิดเหตุค่ะ
นี่ขี่ผ่านไปแล้วนะคะ ตอนแรกตำรวจก็จะไล่ตามหาตัว

กำลังจะไปตามจับเน่งยังไม่ทันได้ออกจากโรงพัก
เน่งติดต่อมาบอกว่าคุณตำรวจครับ
เราไปเจอกันที่ปั๊มน้ำมันในตำบลทวีทรัพย์ได้ไหมผมอยากมอบตัวอืม
่งมามอบตัวโดยมีคุณแม่นะคะเป็นพยานในการมอบตัวคุณแม่สวมหวกสีเขียว
นี่คือเน่งค่ะครับเน่งที่มีเหมือนผ้าขนหนูพันอยู่ที่คอ
ตำรวจก็พาตัวเหน่งไปหามีดพับที่ใช้แทงพระบ่าว
ที่ไร่มันสำปะหลังนะคะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
แต่ก็ยังไม่เจอมีด ตอนแรกก็ตั้งใจจะนำตัวในเหน่งไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปแหละ
รอดูหน้าเน่งอยู่ประมาณสักสามสิบสี่สิบคนได้ อื้อหือ
ตำรวจก็เลยว่าอะเลื่อนก่อนแล้วกัน
ไม่งั้นเดี๋ยวเน่งอาจจะไม่รอด

เน่งบอกว่าผมต้องฆ่าพระบ่าว
เพราะพระบ่าวแย่งเมียสาววัยสิบแปดปีของผมไป

พระบ่าวใช้คุณสัยมนต์ดำ
ผมนี่คบกับเมียมาหกเดือนกว่า

ไปจับได้ว่าแอบคบหากับพระบ่าว
วันเกิดเหตุผมก็เลยมาที่พำนักสงฆ์

เพราะเห็นชาวบ้านบอกพระบ่าวดูดวงแม่นมาก
เน่งอ้างบอกว่าพระบ่าวพูดกับเขาแบบนี้ค่ะ

เมียมึงกูก็ได้มาแล้ว
แล้วก็ถีบหน้าอกในเน่งหนึ่งที
นายเหน่งก็เลยใช้มีดพกจ้วงแทงพระ

ไม่ใช่มาทำเรื่องคุณไส้ไส้

อืม อธิบายคำว่าคุณไสยหน่อยเขาทำยังไง ใช่ทำกินไม่

มันมีอะไรหลายๆอย่าง ทีนี้เราคิดว่าทำใส่เมียเราใช่ไหมคะ ใช่ครับ อืมยังไงเขาทำยังไงใส่เมียเรา เหมือนทำให้หลงพระอย่างนี้เหรอหรือว่ายังไง ทำให้เลิกกับเราไหม ใช่ทำให้เลิกแล้วก็
ทำให้ไม่เหมือนไม่เหมือนเดิม แม่ของเหน่งคนก่อเหตุก็บอกว่าลูกมาบ่นให้ฟังว่าเมียเปลี่ยนไปหลายอย่างเมื่อคืนก็คือวันเกิดเหตุอะค่ะลูกโทรมาหาบอกว่าถูกพระแย่งเมียไปแล้วก็ไปมีเรื่องกับพระมา
พี่เคี่ยวกำลังจะถามคุณแม่ปรากฏว่าตำรวจพาตัวคุณแม่ขึ้นรถไปซะก่อน เขาไปแล้วก็มีพระผู้หนึ่งคือเอาเมียเขาไปเขาก็ไปมีปัญหากันเขาก็ตามไปแล้วก็พระอันถืบเขาถืบเขาเขาก็เจ็บตรงนี้นะเขาก็รับไม่ได้เรื่องที่พระ

ก็สังเกตเห็นว่ามีหุ่นปั้นดินน้ำมันที่เต็มไปด้วยเข็มหมุดหลายเล่มเลยค่ะ
คือดูแล้วลักษณะก็หน้าตาคล้ายเหมือนของทำคุณสัย
แบบนี้หุ่นปั้นแบบนี้ค่ะแล้วก็มีเข็มหุดปักเต็มร่างไปหมดเลย
มีถังตักน้ำสแตนเลสเขียนอัคระบางอย่างไว้รอบด้วย
แล้วก็มีนี่อัคระแบบนี้
แล้วก็มีกระมังค่ะลงอัคระคว่ำอยู่หลังบ้าน

ได้คุยกับสิทธิ์คนสนิทของพระบ่าวนะคะ
เขาบอกว่าพระบ่าวเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ห้าปีแล้ว
มีชื่อเสียงมากเรื่องการแก้คุณสัยเรื่องการดูดวง
พระบ่าวก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยนะ
วันนั้นเนี่ยเขากลับมาบ้านที่อยู่ใกล้กับที่พักสงฆ์
เขาบอกเขาได้ยินเสียงเหมือนพระบ่าวร้องเสียงดังเหมือนถูกทำร้าย
ก็เลยเดินไปดูแต่เดินไปไม่ถึง
เดินกลับมาซะก่อนไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเดินไปไม่ถึงนะคะ

แล้วก็มารู้ทีหลังว่าพระบ่าวถูกแทงมรณภาพ
มั่นใจว่าคนก่อเหตุต้องเป็นนายเหน่งแน่
เพราะก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นในเน่งอยู่ที่กุฏิพระบ่าว
แต่ไม่ได้อยู่คนเดียวมีผู้หญิงอีกสองคนด้วย
ส่วนที่นายเน่งอ้างว่าพระบ่าวทำคุณสัยแย่งเมียอะไรเนี่ย
เขาบอกไม่น่าใช่หรอกเขาไม่เชื่อ
ได้คุยกับคุณอุทิศที่เป็นญาติของพระบ่าวนะคะ
พระบ่าวเนี่ยเป็นพระประพฤติดีไม่เคยทำเรื่องร้ายกับคนอื่นเลย
แต่ถ้าเรื่องรักษาอาการต่างของชาวบ้าน
เพื่อให้สบายใจจนคิดกันไปเองเนี่ย

เมียของเน่งที่ว่าเป็นผู้หญิงอายุสิบแปดปีค่ะ ครับ
เขาบอกว่าคำให้การของในเน่งเนี่ยโกหก

เน่งกับลูกพ่อเลิกกันไปได้สองปีกว่าแล้ว

เสพยาเสพติดก้าวร้าว

ก่อนเกิดเหตุนี่นะยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
วันต่อมาลูกพ่อก็ไปขอคืน

ถึงขั้นต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเคียนซา
แล้วสุดท้ายเน่งก็เอามือถือลูกพ่อไปแชทหาผู้ชาย
พ่อยืนยันว่าลูกสาวไม่เคยไปทำพิธีเกี่ยวกับเสน่ห์ ไม่เคยครับไม่ไม่เคยครับครับเราเราเราเราผม
ไม่ใช่มันมาท่านอย่าทัดเตี่ย ครับ เห็นว่ายังเป็น
แต่ถ้าเขาบอกว่าพันนั้นพันแล้วมันเชื่อหมดเหรอ
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของพระบ่าวนะคะที่หมู่บ้านทัพสีทองค่ะ

เน่งมากล่าวหาพระลูกว่าเป็นกิ๊กกับศรีกา
มีแต่คนบาปเท่านั้นแหละที่เขาทำกันอะ
พระลูกหรือพระบ่าวของแม่เนี่ย
บวชเป็นพระมาตั้งแต่อายุสิบเก้าแล้ว

แม่อยากให้ตำรวจเนี่ยเอาเรื่องในเหน่งจนถึงที่สุดไปเลย
ล่าสุดศาลจังหวัดเวียงสะออกหมายจับในเหน่งแล้วนะคะ

ส่วนมีดพับอาวุธสังหารก็ยังหาไม่เจอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะระดมค้นหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ